เรื่องของการฉีดวัคซีนสลับเข็ม
หรือบางคนบอกว่าเป็นวัคซีนค็อกเทลหรือเปล่า

แล้วบางคนบอกว่าเป็นสูตรลับฉบับของไทยเลย
มันเริ่มต้นมาจากการที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนั่งหัวโต๊ะ

ก็คือเห็นชอบการฉีดวัคซีนสลับชนิด

ทีนี้ครับการประชุมคอรมอเมื่อวานนี้ก็มีการเสนอเรื่องนี้
แล้วก็ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแน่นอนเป็นประธานในการประชุม
บอกว่าไทยเราพร้อมหรือยังในการที่จะฉีดวัคซีนสลับเข็มอะไรกันแบบนี้
แต่ทีนี้องค์การอนามัยโลกเขาตั้งข้อสังเกตมา
เพราะเมื่อวานท่ามกลางกระแสที่บ้านเรา
จะมีการฉีดวัคซีนสลับเข็มปรากฏว่า
คุณหมอนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลก
เป็นคุณหมอผู้หญิงนะคุณหมอสุมยาสวามินาธานเนี่ย
ออกมาโพสต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนสลับเข็มสลับยี่ห้อสลับคุณสมบัติกัน
โดยมีข้อท้วงติงเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดสองเข็มต่างยี่ห้อ
พัฒนาจากเทคโนโลยีคนละแบบว่าค่อนข้างก่อให้เกิดแนวโน้มอันตราย
เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์รองรับเพียงพอ
ทีนี้ครับไทยก็เลยต้องฉุกคิดนายกรัฐมนตรีเมื่อวานได้พูดถึงเรื่องนี้
บอกว่างั้นขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาในเรื่องนี้หน่อยนะ
เพราะการสลับฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยถ้ายังไม่มีผลการศึกษารองทับรองรับ
และทางฮูองค์การอนามัยโลกมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
แล้วก็เมื่อวานก็มีรัฐมนตรีบางท่านที่ประชุมคอรมอลผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ท่านก็บอกว่าอ้าวพวกเราไม่งั้นนะถ้าเราฉีดสลับเข็มและเกิดอันตรายเนี่ย
เราต้องรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชนคนไทยนะครับ
ทีนี้มันก็เลยเป็นพาดหัวออกมาว่านายกรัฐมนตรีนะคุณ
ระงับการฉีดวัคซีนสลับเข็มสลับยี่ห้อ
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยหน่วยให้บริการในการฉีดวัคซีนเนี่ยเขานี่เลยคุณ
แทบไม่ทันเพราะกำลังจะจิ้มเข็มให้กับประชาชน
ว่าเข็มสองสลับไปเป็นแอสต้าเซเนก้าไหม
ยังไงดีเขาก็ต้องระงับกันไว้ก่อนนะคุณนะ
ทีนี้ครับนายกรัฐมนตรีพูดออกมาแบบนี้
ให้ไปลองทบทวนให้ไปถามข้อมูลจากนักวิชาการ
จากคณะกรรมการจากอาจารย์แพทย์กันก่อนนะครับ
ก็ชี้แจงนะครับว่าแนวทางที่จะปรับการฉีดวัคซีน

อย่างถี่ถ้วนแล้วโดยศึกษาตัวอย่างในประเทศไทย
มาแล้วว่ามีผลดีสามารถป้องกันการประบาดของเชื้อกลายพันธุ์
มากกว่ายี่ห้อเดียวกันสองเข็ม
นี่คือการเสนอในที่ประชุมคอรมอ
แต่นายกก็ย้ำอีกทีบอกว่าฝากหน่อย
ไปศึกษาให้ชัดจะได้ให้คำตอบกับประชาชน
คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก

เราต้องรับผิดชอบนะชีวิตของประชาชนนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายอนุทินชาญวิรากูล
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
โดยนายอนุทินนะก็ถูกถาม

นายอนุทินปฏิเสธที่จะให้คำตอบนะฮะเกี่ยวกับกรณีนี้
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอรีบไปประชุมก่อน
แล้วก็ระหว่างที่นายอนุทินเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง
เพื่อที่จะร่วมประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างที่ไปพบกับคุณหมอปิยสกลสกลสัตยธร
ท่านเป็นที่ท่านเป็นประธานกรรมการในการจัดหาวัคซีนทางเลือกนะครับ
คุณอนุทินก็เลยพูดคุยกับคุณหมอปียสกลกันหน่อย
ห้องรับรองนานสักสามสิบนาที
หลังหาบรือเสร็จนะฮะคุณหมอปิยสกลก็บอกออกมาแบบนี้
บอกว่าที่ได้คุยกับรองนายกอนุทินเนี่ย
ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ถ้าประชุมเสร็จแล้วในข้ออะไรต่างที่นายกสั่งการมา
แล้วก็รองนายกอนุทินสั่งการมา
ก็จะไปหารือในที่ประชุมนะครับ
แล้วก็ คุณหมอปิยะสกลก็บอกว่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะ
รอสักหน่อยหารือกันเสร็จนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาให้ข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไป

ชอบการฉีดวัคซีนสลับชนิดดำเนินการได้ทันที
บางโรงพยาบาลเขาสั่งการออกไปเลยนะ